สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
กันแบบสวยหล่อจัดเต็มมาบอกแล้วว่าเป็นกองทัพแบบนี้เลย
เอางี้ใครเป็นใครให้แนะนำตัวก่อนเลย
เป็นใครในตอนไหนบ้างนะคะจากฝั่งนี้เลยค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนนลินทิพย์นะคะ รับบทเป็นส้มค่ะในตอนคำว่ารักค่ะ
เป็นส้มในคำว่ารักค่ะ ครับ
เขตนะครับ สวัสดีครับ เขตธารเขตนะครับผมรับบทเป็นวัดนะครับในตอนคำว่ารักเล่นด้วยกันครับ อ๋อ
คุณเขตเล่นกับคุณฝนในช่วงเดียวกันตอนเดียวกันคำว่ารักนะคะ

โอ้โหคุ้นหน้าคุ้นตา
คนอยู่แล้วสำหรับนักแสดงของสิรานีที่รักมาคุยกับธัญญาก่อนจูด้ง
เพราะตอนนี้เขากำลังออนแอร์อยู่ วังวนชู้ ใช่
เหลืออีกตอนหนึ่งใช่ไหมฮะ เป็นยัง ไงบ้าง ฮะ ใช่ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นสาวโรงงาน
ที่ไปแอบรักกับผู้จัดการฝ่ายขายอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาก็บอกว่า
มีเมียแล้ว ใช่แล้วก็ตอนตอนวันเสาร์นี้อะค่ะ โอ้โห
ที่จะถึงนี้ตอนหน้าเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเขาจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใคร
โอ้โหฉันจะไม่ยอมเป็นชู้เด็ดขาด ใช่ก็
มาติดตามกันว่าจะไปแย่งเขามาได้หรือเปล่า
หรือว่าจุดจบของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นยังไงต้องติดตาม

คือพูดว่าพลาดไม่ได้สักตอน

เพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยก็มีความเข้มข้นต่างกันไป
แล้วคือถ้าคุณพลาดไปตอนเดียวไม่รู้เรื่องนะคะ เออ ใช่ฮะ

งั้นแล้วนะพรุ่งนี้เดี๋ยวได้ดูวังวนชู้ตอนจบของนิดจะเป็นยังไง ค่ะ
จะได้เป็นชู้หรือว่าเป็นตัวจริงก็จะได้รู้กันวันนี้แหละ

ค่ะ ก็วงเวียนบาปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่มีการตัดสินใจผิดพลาด
แล้วก็เป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น

เพราะว่าเพลงละครเขาไม่ดีเต็มตัวไม่ช่วยเต็มร้อย
ใช่แต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีคนที่คนเรามันไม่สามารถดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชั่วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะตามเพลงเลย
เพราะฉะนั้นในตัวของแป้งเนี่ยก็มีทั้งความดีแล้วก็ความตัดสินใจพลาดอะไรบางอย่าง ด้วย
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าห้ามพลาดค่ะ

เออ น้องยิปซีบ้างครับ มา น้องยิปซี
คู่นี้พี่แป้งเป็นคนดีแล้วใช่ไหมคะ หนูขอ อ่า

ไม่ดีค่ะ ไม่ดียังไงไหนเล่า ค่ะ
ก็ตัวของจ๋าเองนะคะ ก็จะเป็นคนที่
มีความทะเยอทะยานนะคะอยากเป็นนักร้องแต่ว่าโดนหลอกค่ะ
แต่ว่าได้มาพบรักกับพี่เต๋าค่ะ เป็น พี่สินนี่คือเขาจะรักจ๋ามากๆ
แต่ว่าจ๋าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยรักศิลป์เลยค่ะ
สุดท้ายเราก็ต้องรอดูตอนจบว่าจ๋าน่าจะเป็นคนไร้ค่าแบบไหน
ใช่ คนไร้ค่า
อารมณ์เหมือนกับว่าเราแอบรักเขาแต่เขาไม่ได้เห็นค่าเรา
แต่กับอีกคนนึงรักเราแต่เราก็ไม่เห็นค่าเขาอีก

พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดู ค่ะ
มาถึงนี่คู่นี้เลยนะคะคุณเขตกับคุณฝน
เล่นด้วยกันในตอนความรัก

ว่ารัก คำว่ารัก นั่น ความรักใกล้เคียงกับคำว่ารักค่ะ

คือเอ่อจะเป็นผู้ชายที่เราเราสองคนจะเป็นเพื่อนกันในเรื่องครับ

แต่เป็นคนที่เตรียมตัวครับเพราะว่าด้วยฐานะด้วยต่าง

ก็เลยไม่กล้าที่จะบอกรักเขาครับ
ระหว่างนั้นมันจะมีเรื่องราวที่เราผ่าน
ผ่านความรักอะไรต่างนานา
ที่ค่อนข้างจะแบบน่าติดตามมากๆ
น่าติดตามครับ เพราะว่าผมจะอยู่ในทุกเหตุการณ์
ของคำของคำว่ารักของเขาเลยครับ

รักที่ไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าบอก ครับ

เรารู้แหละ คือเรารู้แต่แบบ
คือเขาไม่บอกสักทีไง เราก็แบบ เฮ้ยรออยู่ใช่ปากแข็งปากแข็ง

นี่ไงมันเป็นชีวิตจริงของใครหลายคนนะคะ
ที่แบบคุณแบบอยากจะบอกรักใครแล้วแบบอึกอักอึกอักอย่างเงี้ย

เรียกว่าหลากหลายความรักค่ะ
และความยากง่ายของเรื่องนี้สำหรับน้องเขตแล้วก็คุณฝนเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
คือต้องบอกว่าเราสองคนรู้จักกันอยู่แล้วครับ
การทำงานก็เลยค่อนข้างที่จะค่อนข้างง่ายครับผม
แล้วก็ด้วยด้วยตัวบทด้วย character ต่างๆครับมัน

ก็เล่นยังไงให้ ให้มันดูน่ารักให้มันดูอินกับกับกับคำว่ารักด้วยครับ โอ้
ก็อย่างที่เขตบอกค่ะด้วยความที่เรารู้จักกันมันก็เลยค่อนข้างง่ายด้วย
แต่ว่าเรื่องราวของบาง part บางช่วงเนี่ยมันไกลตัวเรามาก
เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยากสำหรับเรา

แล้วก็พอเข้าฉากก็มีนักแสดงท่านอื่น ๆ ด้วยก็ ก็ช่วยเหลือกันในการแสดงด้วย ใช่ครับ อ๋อ

ว่าแต่ละตอนเนี่ยก็คือจะทยอยออกอากาศไปทุกวันเสาร์นะคะ
พูดถึงความยากง่ายของบทบทของจ๋า
ในตอนที่เรียกว่าคนไร้ค่าบ้าง
อาการถ่ายทำเป็นยังไงมีฉากไหนยากง่ายไหม

ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของหนูค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าได้รับบทมาก็คือแบบว่าแรงมากเลย

แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่เต๋าค่ะคอยสอนคอยส่งให้
มันก็เลยง่ายขึ้นต่อการทำงานค่ะ

ใช่อะไรอย่างน้องไอซ์ล่ะฮะวงเวียนบาปยากขนาดไหน

ค่อนข้างยากเลยค่ะแต่ว่าอย่างที่หลายๆคนพูดคือความโชคดีคือเรารู้จักกับนักแสดงอยู่แล้ว
ก็จะมีพี่เอพระสินแล้วก็มีพี่หลินด้วย

แต่ด้วยบทมันค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็มีอะไรให้น่าติดตามอยู่ตลอดเวลา
ใช่มันก็เลยจะค่อนข้างจะยาก
อย่าเห็นบอกยากอย่างนี้แต่ละคนนะพริ้วอะ
แต่ว่าดูจากที่ละครที่ปล่อยทีเซอร์ออกมา
โอ้โหแซ่บแซ่บจริงนะคะแล้วดูน่าติดตาม
ถามธัญญาอีกเหมือนกันถามเหมือนเพื่อนเลยค่ะ
คนนี้ก็อาจจะเห็นผลงานมาบ้างแล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ตอนนี้ก็ยากเหมือนกันนะ
ยากค่ะ เพราะว่าเป็นดราม่าเรื่องแรกเลยที่แบบดราม่าสุดๆส่วนใหญ่หนูเล่น comedy
แล้วก็เล่นแบบกับแก๊งแบบตลกตลกตลอดอันนี้ก็เล่นได้ประกบคู่กับพี่เชน
ซึ่งไม่เคยรู้จักกันเลยไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
มีดราม่ามีรับส่งอารมณ์กันมีแบบลงไม้ลงมือกันอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยค่อนข้างที่เป็นอะไรที่หนูไม่เคยทำแล้วหนูก็ต้องทำการบ้านมาอย่างดีว่า
การที่รู้ว่าเขามีเมียแล้วนี่มันจะต้องแบบรู้สึกยังไงวะอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วเราทำยังไงให้เรารู้สึกว่าไม่เขินเวลาที่เราเข้าฉากอะฮะ

แรกก็ไม่รู้จะทำไงเพราะไม่เคยเล่นกันครั้งแรกเลยค่ะ
แต่ว่าคิดว่าพี่นักแสดงคนอื่นก็ยังทำได้เราก็ต้องทำได้

ฉากแต่ละฉากน่าดูมากสำหรับของน้องธัญญา
ใช่แล้วก็การร้องไห้เราเป็นคนที่ร้องไห้ยากมาก

หนักมาก เออ
นี่ฮะเราได้ดูตัวอย่างสั้นนะคะของแต่ละเรื่อง
อยากบอกคุณผู้ชมว่าพลาดไม่ได้จริงดิฉันก็ได้ดูเหมือนกัน
ดูแล้วดูย้อนหลังด้วยนะอันนี้อาจจะไม่ได้ดูในเวลาแต่ไปดูย้อนหลังได้
เพราะฉะนั้นให้ฝากหน่อยค่ะฝากติดตามแต่ละตอน
รวมถึงฝากช่องทางในการติดตามชมด้วยค่ะให้พี่ฝนเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะ
ก็ฝากด้วยนะคะศิลานีทั้งหมด หก เรื่องราวความรักนะคะ
จะมาไขคำตอบนะคะ ทุกเรื่องก็ค่อนข้างเข้มข้นเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ฝากด้วยค่ะทุกวันเสาร์นะคะหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะได้พบกับนักแสดงส่วนหนึ่งของละครสิรานีที่รักกันแล้วนะคะ
อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งทุกท่านจริงเลยค่ะ
ที่มาร่วมรายการขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณครับ

ที่ไม่ใช่รักเหมือนใครเขาหวัง ทางเดินความรักที่ไม่สวยงาม
แต่ใช่ว่าจะมืดดำ
จนไม่เห็นดอกไม้เรียงทาง
ทุกคนก็มีเหตุผลที่ต่างต่างที่ทำอะไรทุกอย่างก็ต่างมีเหตุผลของใจ
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง
แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่
อาจจะชั่วร้าย
ว่าคนเลวๆอย่า